หัวเราะจนจมูกหลุดเลยอะนี่แสดงว่าสุขภาพจิตดีจริงๆ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
ขออนุญาตเก็บจมูกนิดนึงจมูกหายค่ะ
เดี๋ยวหายใจต่อไม่ได้หยอก
คุณผู้ชมค่ะวันสุขภาพจิตโลกมาเจอคุณผู้ชม
ก็เลยอยากให้คุณผู้ชมมีสุขภาพจิตที่ดี
หลายคนสงสัยฝึกหัวเราะหัวเราะเองหัวเราะขำไปเรื่อยเนี่ย
มันทำให้สุขภาพจิตดีจริงเหรอ
มันได้จริงนะคะเราฝึกไปเดี๋ยวเราก็จะอารมณ์ดีเอง
แต่ช่วงนี้ฝนฟ้าเนี่ยมันเป็นใจไหมล่ะ
ที่จะทำให้เราอารมณ์ดีเนี่ยตกมาเฉอะแฉะไปทำงานก็สาย
สุขภาพจิตดีไว้นะคะอย่าไปกลัวเรื่องของฝนนะคะ
เพราะฝนยังคงอยู่กับเรายาวไปและโดยเฉพาะช่วงนี้
ยังเยอะอยู่เลยนะคะโดยเฉพาะทางตอนกลางของประเทศตรงนี้นะคะ
ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างและภาคใต้ตอนบน
เพราะว่าจุดนี้มีร่องฝนพาดผ่าน
และนอกจากนี้ภาคอีสานเขาก็ไม่ได้ธรรมดาค่ะ

เพราะลมหนาวกดลงมาให้เกิดฝนในพื้นที่ภาคอีสาน
และภาคใต้ก็มีลมมรสุมฝนประจำฤดูไงคะ
ตกทั่วไทยเหมือนเดิมนะอย่าเพิ่งอารมณ์เสียกันนะคะ
ช่วงเช้าฟ้าครึมอาจจะยังไม่ได้มีฝนตกลงมาจริงจัง
เพราะฝนเขาเริ่มขึ้นช่วงบ่ายสามเป็นต้นไป
แต่จะย้ำว่าเป็นการตกที่ค่อนข้างนานเลยนะคะ
โดยเฉพาะจุดที่ร่องฝนพาดผ่านภาคกลางตอนล่าง

วันนี้ฝนจะตกลากยาวไปจนถึงช่วงดึกได้เลยนะคะ
ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยค่ะ

อ่าวไทยไม่ค่อยมีคลื่นเลยนะคะ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไว้วางใจได้นะคะ

จุดที่มีฝนคลื่นก็อาจจะสูงได้เช่นเดียวกับทะเลอันดามันตรงนี้
จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตรค่ะ

เพราะว่าช่วงนี้อากาศดีถึงแม้ว่ามันจะเฉอะแฉะไปหน่อย
แต่ถ้าไม่ได้ออกจากบ้านนอนยาวไปเลยค่ะ